เมื่อช่วงเช้าครับก็เราไปแข่งชิงช้ำโลกเนี่ย
คว้ามาหนึ่งเหรียญเงินแล้วก็สองเหรียญทองแดงครับ แข่ง
ที่สวิสเตอร์แลนด์นะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของนัก
แบตไทยที่ได้เหรียญมากสุดในรายการนี้ด้วยครับก็คู่
ผสมครับเดชาพลกับซับซีรีครับได้เหรียญเงินในประเภท
ผสมแล้วก็เป็นคู่ผสมไทยคู่แรกที่เข้าถึงรอบชิง
ครับสถิติดีที่สุดแล้วนะครับส่วนน้องเมรัชนกอินทนนท
แล้วก็กันตะพลหวังเจริญได้เหรียญทองแดงในประเภทหญิง
เดี่ยวแล้วก็ชายเดี่ยวโดยในชายเดี่ยวครับของกันตะพลเนี่ย
ก็เป็นครั้งแรกของวงการแบตมินตันไทยของชายนะครับที่
ได้เหรียญรางวัลในการแข่งขันชิงแชมป์โลกส่วนเป้าหมายทั้งสี่
คนครับที่ประสบความสำเร็จในรายการชิงชำโลกครั้งนี้
คือการรักษาอันดับแล้วก็ได้สิทธิ์ไปแข่งขันในศึก
ลิมปิกเกมสองพันยี่สิบที่ญี่ปุ่นในช่วงกลางปีหน้าต่อไป